ราชกันหน่อยนะคะเพื่อนบ้านรั้วติดกันค่ะ
ไม่รู้ทะเลาะอะไรกันทะเลาะกันมานานเป็นแรมปี
แค้นเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าล่าสุดนะคะ
ถึงขั้นบุกไปหาตอนแรกก็บุกไปว่าจะคุย
แต่คุยท่าไหนไม่รู้นะคะมีมีดพระเข้ามาเอี่ยว

นี่ค่ะสภาพตอนเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
จมกองเลือดแบบนี้เลยนะคะ

พนักงานสอบสวนสพทุ่งใหญ่ได้รับแจ้ง
บอกว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็รีบลงพื้นที่มาเจอนายสุวิทย์อายุสี่สิบห้าปีเนี่ยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
อีกคนนึงที่บาดเจ็บก็คือพี่ชายนายสุวิทย์ค่ะนายสุชาติ
ถูกฟันเหมือนกันนะคะที่ข้อเท้าขวา
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วเรียบร้อย
คนก่อเหตุคือเพื่อนบ้านใกล้กันชื่อนายศักดิ์ชัยค่ะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปนะคะทิ้งไว้แค่มีดพระที่ใช้ก่อเหตุ
ยาวหกสิบเซนติเมตรอยู่ตรงชั้นวางของ
สอบส่วนเบื้องต้นเนี่ย เรื่องที่ได้ก็คือว่านายสุวิทย์ผู้ตายอะค่ะ
เดินไปหานายศักดิ์ชัยคนก่อเหตุเพราะบ้านสองคนเป็นเพื่อนบ้านกันนะเนาะ
เดินไปแล้วตะโกนบอกเฮ้ยศักดิ์ชัยออกมาคุยกันข้างนอกหน่อยดิ

นายศักดิ์ชัยก็ถามเลยว่ายังไงจะมาหาเรื่องกันเหรอ
เท่านั้นแหละนายสุวิทย์ก็วิ่งตรงปรีเข้าไปหานายศักดิ์ชัยจะไปทำร้าย
นายศักดิ์ชัยก็เลยคว้ามีดพระแถวนั้นเนี่ยฟันชึบเข้าไปที่หัวหนึ่งแผล
เขาบอกว่าโอ้โหฟันลงไปแผลเดียวแต่เลือดนี่กระจายเลยค่ะไหลนองเต็มพื้น

หลังจากนั้นนายสุชาติพี่ชายของนายสุวิทย์อะ ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลยเดินออกมาดู ครับ
เห็นจังหวะน้องตัวเองถูกทำร้ายก็ปรีเข้ามาจะช่วยน้องเลยโดนฟันเข้าไปที่ข้อเท้าอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็เจ็บไปอีกคนนึงหลังก่อเหตุเสร็จนายศักดิ์ชัยก็โยนมีดทิ้งแล้ววิ่งหนีไปเลย
ล่าสุดสภ.ทุ่งใหญ่รู้มาว่านายศักดิ์ชัยหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติที่อำเภอชะอวด
ก็ไปตามจับเอาไว้ได้นะคะก็ถามว่ามันยังไงกันเหรอถึงขั้นต้องฆ่ากันขนาดเนี้ย
นายศักดิ์ชัยบอกก็เป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ถูกกันมานานแล้วมีเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวมาเป็นปีแล้วด้วย
แล้ววันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้อะผมอยู่ในบ้านของผมดีๆ เขามาหาเรื่องถึงในพื้นที่บ้านผมอะ ครับ
ผมก็แค่ป้องกันตัว
เราถึงเมื่อเช้านั้นถึงก็มาถึงเขาก็พูดว่าอะไรบ้างอะ ถึงอยู่
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูตรงจุดเกิดเหตุหน่อยนะคะ
ว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกันในบ้านใกล้กันติดกันยังไงแบบไหนอะค่ะ
พอไปถึงเนี่ยไปดูที่บ้านหลังเกิดเหตุก่อนก็คือบ้านของคนก่อเหตุนายศักดิ์ชัยเนี่ยนะคะ
เป็นหลังคาสีแดงก็ยังมีรอยเลือดผู้ตายอยู่เลยค่ะ
ไม่เจอใครอยู่ในบ้านเลยนะคะนายศักดิ์ชัยก็คงอยู่ที่สภนั่นแหละอยู่ที่โรงพักก็มีแค่หมาเฝ้าบ้าน
ทีนี้ไปดูบ้านนายสุชาตินายสุชาติคือพี่ชายที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
บ้านนายสุชาตินี่แหละคือบ้านที่รั้วติดกันกับนายศักดิ์ชัย
ห่างกันสิบห้าเมตรมีต้นมะขามเป็นแนวกั้นเขตแดนลักษณะเป็นกระท่อมไม้หลังเล็ก
แต่บ้านคนตายคือนายสุวิทย์เนี่ยเป็นบ้านไม้ทรงโบราณใต้ถุนยกสูง
อยู่ห่างจากบ้านศักดิ์ชัยเนี่ยห้าสิบเมตร
คือถ้าเอาเพื่อนบ้านโดยตรงคือพี่ชายแต่ถามว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงไหม
ก็ใกล้กันละแวกเดียวกันนั่นแหละแล้วประเด็นคือลองดูแผนภาพที่เราทำให้อะค่ะ
คือบ้านของทั้งสามคนอยู่ในป่าลึกนะบริเวณโดยรอบเนี่ยเป็นป่า
ไม่ได้มีบ้านคนอื่นเลยมีบ้านของสามคนนี้เท่านั้นเองอะค่ะ
เป็นป่าสวนยางกับสวนปาล์มเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ลึกเข้าไปเพราะฉะนั้น ไม่มีใครรู้เห็นเหตุการณ์เลยจริงๆ
ตอนที่เขาทะเลาะกันมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างเพราะเขาอยู่กันแค่สามหลังตรงนั้นเองอะแหละ
ทีมข่าวเราได้คุยกับนายประสิทธิ์ นายประสิทธิ์นี่เป็นพี่ชายของนายสุวิทย์คนตายแล้วนายสุชาติคนเจ็บด้วย
เขาบอกอ๋อบ้านผมเนี่ยผมมีพี่น้องสิบเอ็ดคน ครับ
นายสุชาติคนเจ็บเนี่ยเป็นน้องคนที่เจ็ดส่วนนายสุวิทย์คนตายเนี่ยเป็นน้องคนที่สิบ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยที่ผมรู้คือสุชาติวิ่งมาแบบขามีเลือดอาบเลยนะเพราะโดนฟันมา
แต่น้องชายไม่ได้บอกว่าสุวิทย์น้องอีกคนนึง ถูกฟันหัว กองอยู่ที่หน้าบ้านคนก่อเหตุ
นี่ถ้าผมรู้ผมก็คงไปช่วยน้องด้วยอะแล้วก็พาน้องทั้งคู่ไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็ถามว่าแล้วพอจะรู้ไหมว่าสองคนนี้ไปทะเลาะอะไรมีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้าน
พี่บอกว่าเอาจริงผมไม่รู้เลยว่าน้องเนี่ยไปมีปัญหาทะเลาะอะไรเพราะปกติน้องก็ไม่ค่อยได้เล่าอะไรให้ฟังเท่าไหร่
แต่เท่าที่รู้เนี่ยน้องชายก็ไปมาหาสู่บ้านคนก่อเหตุเป็นประจำนะ ส่วนที่ดินแถวนี้พี่น้องทุกคนเขาก็อาศัยมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วอะ
คนก่อเหตุอะเพิ่งย้ายมาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกับน้องชายเมื่อสิบปีก่อน หลังจากที่น้องชายเกิดเหตุแบบนี้แล้วน้องตายเนี่ย ฝั่งครอบครัวคนก่อเหตุทั้งแม่ทั้งเมียลูกสาวอะก็หนีออกจากบ้านกันไปหมดเลย ถึงได้บอกว่าเหลือแค่หมาเฝ้าบ้านอะ ครับ
กับมันเนี่ยต้องป่ามันก่อนบางทีเพราะน้องต้องเป็น มันก็ไม่แรงเลยพอผมถามว่ามันก็ไม่บอกมันก็บางที
ลักษณะถูกไฟเผาจนพื้นบ้านเป็นรอยไหม้ที่

แต่โชคดีที่เขามาเห็นก่อนแล้วก็เลยดับได้ทัน
แต่ญาติก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ
บอกสั้นแค่ว่าไปเจรจากับญาติคนตายแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าก็จะรับผิดชอบนั่นแหละไม่ได้ทอดทิ้งอะไร
เบื้องต้นตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่คุมตัวคนก่อเหตุไปฝากขังศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชวันพรุ่งนี้นะคะ